พูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้าพอมันดีขึ้น
หลายคนกักตัวอยู่บ้านนานอยากออกไปเที่ยวนะคะ
และโดยเฉพาะได้ยินคำว่ารัฐบาลเตรียมจะช่วยสนับสนุน
การท่องเที่ยวในประเทศไทยโอ้โหอยากไปเลย
จะได้ควักเงินในกระเป๋าของตัวเองน้อยลงนะคะ
โดยเฉพาะโครงการมีสองโครงการที่เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปก็คือ
เราไปเที่ยวกันและเที่ยวปันสุข
ส่วนอีกหนึ่งโครงการที่เป็นของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
สองโครงการแรกที่บอกไปเนี่ย รายละเอียด
รวมถึงเว็บไซต์ที่คุณผู้ชมจะเข้าไปลงทะเบียน
จะเริ่มลงทะเบียนได้วันที่หนึ่งกรกฎาคม
แต่ขออนุญาตใช้คำว่าต้องเข้าไปชิงสิทธิ์นะคะ
ต้องใช้คำนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้ให้กันทุกคน
โครงการเราไปเที่ยวกันประมาณห้าล้านคน
โครงการเที่ยวปันสุขไม่น้อยกว่าสองล้านคน
คือยังไม่มีข้อสรุปแต่นึกภาพออกไหมล่ะ
คนไทยมีตั้งเยอะตั้งแยะอยากไปเที่ยวกันกี่ล้านคนตอนนี้
เอาบอกเรามาหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่บอกผ่านไลน์หน้าจอเข้ามาวันนี้เนี่ยนะคะ
บอกกันมาแต่รายละเอียดต่างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนเริ่มลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ย้ำนะคะหนึ่งกรกฎาคม
และเมื่อวานนี้เองนะคะนายลวรนแสงสนิท
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ระบุว่ากระทรวงการคลังจะหารือกับธนาคารกรุงไทย

เพื่อสรุปแนวทางการจัดทำเว็บไซต์
เพื่อที่จะเอามาใช้ในโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
ภาคการท่องเที่ยวภายในสัปดาห์นี้
เว็บไซต์ชื่ออะไร ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวน่าจะรู้รายละเอียดสัปดาห์หน้านะคะ
โดยเว็บไซต์ที่จะให้คนไทยไปลงทะเบียนค่ะ

ซึ่งจะรองรับโครงการเราไปเที่ยวกัน
เราไปเที่ยวกันนี่ช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับเรื่องค่าที่พักนะคะ
ส่วนโครงการเที่ยวปันสุขช่วยเหลือค่าเดินทาง

สำหรับโครงการเราไปเที่ยวกันจะใช้สิทธิ์ได้หนึ่งครั้งคือ
ค่าห้องพักสูงสุดไม่เกินห้าห้องพักต่อคน
สูงสุดไม่เกินห้าคืนหรือโดยรัฐบาลนะคะ
จะช่วยจ่ายให้ร้อยละสี่สิบโดยรวมแล้ว
ต้องไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนนะคะ ใครสนใจนะคะ
ก็จะต้องรอตรวจสอบรายชื่อโรงแรม ไม่ใช่ทุกโรงแรมนะคะ
ย้ำนะคะไม่ใช่ทุกโรงแรมคุณผู้ชมรอก่อน
ไซต์มันจะเปิดตัวหนึ่งกรกฎาคม
เข้าไปตรวจรายชื่อโรงแรมที่เขาเข้าร่วมโครงการ
แล้วจะต้องจองผ่านเว็บไซต์นั้นที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ย
แล้วต้องจ่ายเงินให้กับที่พักทันทีร้อยละหกสิบ
หลังจากนั้นรัฐบาลถึงจะช่วยจ่ายเพิ่มร้อยละสี่สิบให้มัน
ครบร้อยแต่ย้ำนะคะไม่เกินห้าคืนนะคะ
ไม่เกินห้าคืนเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ก็จะไปลงทะเบียนในระบบอีกครั้ง
เพื่อยืนยันว่าคุณจะไปเที่ยวจริง
ไม่ใช่ลงกักไว้ไงไม่ได้และคุณจะต้องจ่ายเงินทันทีนะคะ
กักไว้ไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าไปยืนยันในระบบอีกทีว่าคุณจะไป
แล้วระบบจะโอนเงินร้อยละสี่สิบจากทางรัฐบาลที่จะให้เนี่ย
เพิ่มเข้าไปให้มันเต็มร้อยนอกจากนี้นะคะ
ได้สิทธิ์เพิ่มเติมอีกได้เงิน
แอปเป๋าตุงเป็นอีวอลเชอร์ต่อคืนนะ
ต่อคืนต่อคน หกร้อยบาทเอาไปใช้ทำอะไรหกร้อยบาท
เป็นค่าอาหารเป็นค่าบริการเข้าแหล่งท่องเที่ยวต่าง ครับ
เขาจะมีการลงทะเบียนไว้ว่าคุณเอาไปใช้ได้ที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะ
โครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศที่ผ่านความเห็นชอบหลักการจากที่ประชุมครม.มีทั้งหมดสามโครงการย้ำนะคะ
โครงการแรกโครงการชื่อกำลังใจเป็นของบุคลากรทางการแพทย์
สองโครงการเราไปเที่ยวกันช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของค่าที่พัก
ส่วนสามโครงการเที่ยวปันสุขช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของค่าเดินทางนะคะ
เริ่มใช้ได้ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเที่ยวปันสุขนิดนึงนะคะเรื่องการเดินทางเป็นลักษณะร่วมจ่าย
คล้ายกันเลยคล้ายกับโครงการเราไปเที่ยวกันเลยแต่ว่าอันนี้ให้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ได้อีวอลเชอร์เหมือนเดิมเลยได้คนละหกร้อยบาทต่อวัน
ผมว่าคนอยากไปเที่ยวเยอะเมื่อวานผมแอบส่องไปในเว็บไซต์ของโรงแรมต่างที่พัทยา
เต็มไปเป็นเดือนเลยครับ นู่นนะฮะสิ้นเดือนหน้าถึงจะว่าง คนอยากไปแล้วไง ใช่ อ่า
แต่โครงการต่างอย่างที่คุณสุภาษาราเล่าไปเนี่ยรัฐบาลอยากมั่นใจไง
ว่าเราจะไปเที่ยวกันแน่ใช่ไหมใช่ก็มีเงื่อนไขนะคะ